หน้าคดียิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นสาวหน้าตา ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
เป็นสาวหน้าตาดีด้วยนะคะเสียชีวิตในรถป้ายแดงเป็นรถเก๋งสีขาว
ตอนนี้ตำรวจพยายามสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้อง
สอบไปแล้วประมาณหกปากแต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับ
ว่าแต่ละคนซึ่งเป็นคนสนิทไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมา
แต่ตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องชู้สาวเพราะหนึ่งคือเขาเป็นสาวหน้าตาดี
แล้วก็จากประวัติเนี่ยมีความ

หลายคนนะคะมีทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยนะคะ
ต่างชาติที่เลิกรากันไปแล้วแต่ว่าที่มีความสัมพันธ์อยู่ตอนนี้

จากเหตุการณ์ที่นางสาวนพธรกนกเกษมโสพลอายุ ยี่สิบสี่ ปีถูกคนร้าย
ยิงระยะเผาขนเสียชีวิตในรถยนต์บริเวณริมถนนนาขุมนาสร้าง

มีบาดแผลยิงเข้าที่จมูกทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
หัวไหล่ด้านขวาทะลุหลังหนึ่งนัด
และเอวขวาทะลุหลังหนึ่งนัด
แต่ทรัพย์สินภายในรถยนต์ยังอยู่ครบ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าเงินสดแล้วก็ทองคำนะคะ
นอกจากนี้จากการตรวจสอบภายในรถยนต์ของผู้ตาย
ปลอกกระสุนปืน เก้า มม เจ็ด เจ็ดปลอกด้วยกัน
เจ้าหน้าที่เก็บ ปลอกกระสุนทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะคะ

มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์มาสอบปากคำหกปากด้วยกัน
ใช้เวลาสอบประมาณสามชั่วโมง
แต่ทีนี้หลังจากการสอบปากคำพยานทั้งหกปากแล้วเสร็จ
ไม่มีใครยอมเปิดเผยรายละเอียดใดๆออกมาทั้งสิ้นนะคะ
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครปฐมเปิดเผยว่า
พยานหกคนประกอบไปด้วยมีแม่ของผู้ตายนะคะ
มีนายตีนายตีนี่เป็นคนสนิท
เป็นคนสนิทซึ่งอยู่กับผู้ตายเป็นคืนสุดท้าย
ก่อนที่จะออกมาและถูกยิงเสียชีวิต
คนที่สามคือแม่ของในตีก็คือคนสนิทนี่แหละ
และเพื่อนของผู้ตายอีกสามคนรวมทั้งหมดเป็นหกคนนะคะ
ทั้งหมดอ้างเหมือนกันแบบนี้
ให้ข้อมูลบอกว่าไม่รู้ว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายจะขับรถออกไปไหน
และก็ไม่ทราบข้อมูลว่าเกิดจากอะไร
เพราะขณะนั้นเห็นอย่างเดียวโดยเฉพาะคุณแม่
บอกว่าผู้ตายรีบหยิบโทรศัพท์และของมีค่าออกไป

ท่าทางปุ๊บปั๊บหยิบของแล้วก็บอกเดี๋ยวจะออกไปงานวันเกิดเพื่อน

ส่วนแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
ตั้งประเด็นการก่อเหตุไว้ที่เรื่องชู้สาว
เนื่องจากผู้ตายหน้าตาดีผิวพันธ์ดี
มีข้อมูลจากคนใกล้ชิดให้การนะคะ
บอกเดิมทีผู้ตายทำงานเป็นพนักงาน
ในสถานบันเทิงชื่อดังอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนี่แหละ
ก่อนจะมีแฟนเป็นคนราชบุรี
ตอนนั้นมีลูกด้วยกันนะคะสองคน
เป็นลูกสาวหกขวบหนึ่งคนสามขวบหนึ่งคน

มีความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ
ซึ่งก็คือชาวเนเทอร์แลนด์นะคะ

โดยชาวต่างชาติจะเดินทางมาพบนางสาวนพธรนานครั้ง
แต่ทุกเดือนจะมีการโอนเงินค่าผ่อนรถ

ให้กับผู้ตายเดือนละประมาณ สามหมื่น บาท

ซึ่งคนที่ใกล้ชิดก็บอกว่า

หรือนานยังกลับมาหาทีแล้วมีการโอนเงิน

ยังไม่ได้ยืนยันนะคะข้อมูลนี้นะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนของตำรวจนะคะ
จากชายชาวต่างชาติที่เลิกรากันไปแล้ว
ปัจจุบันน่าจะมีความสัมพันธ์อยู่กับผู้ชายสองคน
คนแรกคือนายวัลลบห้วยหงทอง
นายวลบคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย

ติดต่อพูดคุยกับผู้เสียชีวิต
ทั้งทางอินบ็อกซ์และทางโทรศัพท์

คนนี้น่าสงสัยนะคะตำรวจบอก

ซึ่งในตีตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้วนะคะ
ชื่อจริงชื่อว่านายพรรษาวรอาจ
ตำรวจบอกว่าสองคนนี้มีความน่าสงสัยมากที่สุด

เพราะนายวลบเคยมาติดพันธุ์คบหาหนึ่งปี
แล้วคนคนนี้เป็นนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ